ที่จังหวัดนครปฐมนะคะเกิดเหตุคนขี่รถจักรยานยนต์
เขาขี่รถจักรยานยนต์ปาดหน้ากัน
หลังจากนั้นก็ตามไปถามว่า
เมื่อกี้ขี่รถจักรยานยนต์ปาดหน้าฉันใช่ไหม

ถึงขั้นเอามีดเอากันไกลในรถออกมาทำร้ายร่างกายกัน

เจ้าหน้าที่ช่วยประถมพยาบาลนายวิพลจนุรัตน์นะคะอายุห้าสิบหกปี
อาชีพขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างอยู่ที่ท่าวัดไผ่ล้อม
หมู่ที่ หก ตำบลบ่อพลับอำเภอเมืองนครปฐม
ซึ่งก็มีบาดแผลถูกฟันเข้าที่ต้นแขนด้านขวา

ก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์นครปฐม
ในที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บอีกคน

ถูกคู่กรณีใช้กันไกลแทงที่แขน

และยังพบมีดพับที่ใช้แทงอยู่ในกระเป๋ากางเกง
เจ้าหน้าที่ได้นำตัวไปสอบปากคำที่สพเมืองนครปฐม

ขณะที่นายภัยทูลจอดรถจักรยานยนต์ลงไปซื้อน้ำนะคะ
เป็นน้ำมะพร้าวอยู่ที่ซอยสะพานซอยสี่
เขตเทศบาลนครนครปฐม
นายวิพลขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาจอดข้าง
แล้วก็มาต่อว่าอย่างรุนแรง
บอกว่านายภัยทูลขี่รถจักรยานยนต์ปาดหน้า

แล้วก็เริ่มทำร้ายกันก่อนเริ่มทำร้ายร่างกายกันก่อน
แต่ว่าทีนี้นายวิพลซึ่งเป็นคนที่เข้ามาต่อว่า
ตัวใหญ่กว่านายภัยทูลเลยคว้ามีดพับอยู่ในกระเป๋าออกมา
นายวิพลเห็นแบบนี้ก็เลยหยิบกันไกลออกมาจากรถเหมือนกัน

ซึ่งในช่วงของการต่อสู้นายวิพลถูกฟันเข้าที่แขน
ส่วนอีกหนึ่งฝ่ายก็คือนายภัยทูลถูกแทงได้รับบาดเจ็บทั้งคู่ค่ะ
ตำรวจจึงนำตัวมาบันทึกปากคำไว้เพื่อสอบสวนนายวิพล
และตามภาพจากกล้องวงจรปิดมาตรวจสอบ
ก่อนที่จะแจ้งข้อหาทั้งสองคนค่ะ